เพราะว่าจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเนี่ยตอนนี้รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้นัดประชุมสภามหาวิทยาลัย

ก็ไม่รู้ว่าจะมีคณะบดีหรืออะไรเข้าหรือเปล่านะฮะ

ติดตามได้จากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ
ขณะนี้กรรมการสภามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
ได้เข้าร่วมประชุมที่กระทรวงศึกษาธิการแล้วนะคะ
หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

เพื่อยุติปัญหาที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยค่ะ
หลังจากที่คณะกรรมการการอุดมศึกษา
หรือกกอมีมติที่ประชุมเสนอต่อ
พลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เพื่อตัดสินใจเลือกแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นสองแนวทาง

และ สอง นำมาตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่ และวรรคสองมาบังคับใช้
โดยเมื่อวานนี้พลเอกดาพงศ์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ว่าจะเลือกใช้แนวทางไกลเกลี่ยก่อน
จึงได้เชิญทางกรรมการสภามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญมาร่วมประชุมกันในวันนี้ค่ะ
โดยตั้งแต่ก่อนเวลาประมาณ แปดนาฬิกาได้มีกรรมการสภามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ

เช่นนายประทีปมกุมลมาศหรือบราเดอร์มาติน
นายมีชัยขออภัยค่ะนายมีศักดิ์ว่องประชานุกูล
และนายวีรศักดิ์อนุสนทิวงศ์
ซึ่งนายวีรศักดิ์นั้นเป็นผู้อำนวยการศูนย์ให้คำปรึกษาธุรกิจและกฎหมาย
ในนามกรรมการสภามหาวิทยาลัยอสัมชัญ
ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าร่วมประชุม
ว่าทางคณะกรรมการสภาในฐานะเจ้าของมหาวิทยาลัย
รับฟังในสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ข้อเสนอแนะ
เพราะท่านกรุณาลงมาช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
และหากการไกล่เกลี่ยของสภามหาวิทยาลัยของทั้งสองฝ่ายในวันนี้

ทำให้รัฐมนตรีว่าว่าการกระทรวงศึกษาธิการจำเป็นต้องใช้มาตรา แปดสิบหก เข้าควบคุมก็ยินดีที่จะรับผลการตัดสินของรัฐมนตรี
เนื่องจากได้ดำเนินการไปตามกฎหมายแล้ว แต่คาดหวังว่าให้การเจรจากไกล่เกลี่ยในวันนี้ยุติลงด้วยดีทุกฝ่ายนะคะ
ซึ่งตามคำสั่งของกระทรวงศึกษาธิการที่สกอ สี่ร้อยสี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้แต่งตั้งกรรมการสภามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญทั้งหมด สิบหก คน
ลงนามแต่งตั้งวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในสมัยนายพงเทพเทพกาญจนาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
มีกรรมการสภามหาวิทยาลัยทั้งหมด สิบหก คน แต่ว่าไม่สามารถเดินทางมาร่วมประชุมได้ครบ
เนื่องจากบางท่านติดภารกิจเดินทางไปต่างประเทศ แต่ก็จะเปิดการประชุมตามปกตินะคะ
คาดว่าที่ประชุมก็จะยึดเสียงข้างมากเป็นสำคัญค่ะ

ขณะนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เดินทางมาถึงห้องประชุมแล้วค่ะ
แล้วก็คาดว่าจะเริ่มการประชุมทันที
แต่ว่าการไกล่เกลี่ยเจรจาพูดคุยในวันนี้จะยุติลงได้หรือไม่อย่างไร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานผลให้ทราบต่อไปในช่วงของชัดข่าวเที่ยงค่ะ
สุภานีโคชพันธ์สมโพธข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกระทรวงศึกษาธิการค่ะ